มาถึงตอนนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถามนะครับ
แล้วทำไมจะต้องไปก่อเหตุที่กรุงบรัสเซลประเทศเบลเยี่ยม
ก่อการร้ายนั้นมีเหตุผลอะไรสำคัญหรือไม่
เกี่ยวข้องกับการจับตัวผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ
ที่ก่อเหตุวินาศกรรมที่กรุงปารีสหรือไม่

ในรายงานของคุณณัฐพร เถาตะกูครับ หลังเกิดเหตุระเบิดสองครั้งซ้อนที่สนามบินนานาชาติซาเวนเตม และเหตุระเบิดที่สถานีรถไฟใต้ดินมาลบีก สำนักข่าว Wall Street Journal ได้รายงานอ้างอิงเจ้าหน้าที่รัฐบาลสห
ที่ระบุว่าการก่อเหตุโจมตีครั้งนี้
เป็นการแก้แค้นให้กับนายซาลาอับเดลซาลาม
ผู้ต้องสงสัยก่อเหตุโจมตีกรุงปารีสของฝรั่งเศส
ซึ่งถูกจับกลุ่มในเบลเยี่ยมเมื่อสี่วันที่ผ่านมา

ผู้จัดการศูนย์วิเคราะห์การก่อการร้าย
ดูเหมือนจะมีการประสานงานกันระหว่างการก่อเหตุโจมตี
ที่สนามบินซาเวนเตมและสถานีรถไฟใต้ดินมาลบีก

ต้องใช้เวลาเตรียมการมากกว่า สามถึงสี่ วัน
และโดยปกติจะใช้เวลาเตรียมการหลายสัปดาห์
แต่เป็นไปได้ที่จะมีการเร่งก่อเหตุให้เร็วขึ้น
จากการจับกุมนายซาลาอับเดลซาลาม
ในการจับกลุ่มนายอับเดลซาลามเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เผยว่าพบอาวุธหนักเป็นจำนวนมาก

ที่เชื่อว่านายอับเดลซาลามหลบหนีออกมา
โดยเชื่อว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้พร้อมก่อเหตุบางอย่าง
รวมถึงยังมีการพบเครือข่ายใหม่ของนายอับเดลซาลาม

ซึ่งเจ้าหน้าที่ระบุว่าจากการสืบสวน
พบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุโจมตีปารีส
มากกว่าที่คิดไว้ในตอนแรก
เหตุระเบิดสนามบินรวมถึงสถานีรถไฟใต้ดินของเบลเยียมครั้งนี้
อาจเชื่อมโยงกับการจับกลุ่มนายอับเดลซาลาม

เหตุใดเบลเยี่ยมถึงตกเป็นทั้งเป้าโจมตี
และแหล่งซ่องสุมของผู้ก่อการร้าย

เบลเยี่ยมถือเป็นชาติที่มีนักรบเข้าร่วมกับไอซิสมากที่สุดในยุโรป
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมา
มีชาวเบลเยี่ยมทั้งชายและหญิงกว่า ห้าร้อย คน
ที่เดินทางไปร่วมรบในอีรักษ์และซีเรีย
และมีรายงานชาวเบลเยี่ยมกว่า หนึ่งร้อย คน

ประเทศในยุโรปกำลังเผชิญปัญหาพลเมืองมุสลิมหนุ่มสาว
เข้าร่วมรบกับกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลาง
ด้วยเหตุปัจจัยที่คล้ายคลึงกัน

เบลเยี่ยมปัญหาเหล่านี้รุนแรงมากขึ้น

ที่มีการแบ่งแยกระหว่างประชาชนที่พูดภาษาดัชกับภาษาฝรั่งเศส
ซึ่งยิ่งทำให้ประชากรที่มีเชื้อสายของผู้ลิภัย
แอฟริกาหรือตะวันออกกลาง
นิยามอัตลักษณ์ของตัวเองได้ยากยิ่งขึ้น
ซึ่งการแบ่งแยกระหว่างชาวเบลเยียมที่พูดภาษาดัชกับฝรั่งเศส

มองภาพการปกป้องผลประโยชน์ของภูมิภาค
หรือชุมชนที่แบ่งแยกคนตามภาษาพูด
มากกว่ามองปัญหาในสเกลใหญ่ระดับชาติ
ซึ่งมีพี่ชายสองคนเดินทางไปร่วมรบในซีเรีย
อารีเชื่อว่าการเดินทางออกนอกประเทศ
เพื่อเข้าร่วมกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลาง
ของพลเมืองเบลเยียมมาจากการรู้เห็นเป็นใจ
หรือปิดตาข้างหนึ่งของเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงด้วย
ขณะเดียวกันที่ตั้งของกรุงบาเซล
ที่สามารถเดินทางด้วยรถยนต์ไม่กี่ชั่วโมง

อัมสเตอร์ดัมของเนเทอร์แลนด์
กรุงเบอร์ลินและเมืองแฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมนี
ได้ทำให้บราเซลเหมาะกับการเป็นที่กบดานของผู้ก่อการร้าย
นับตั้งแต่เกิดเหตุโจมตีกองบรรณาธิการ

เบลเยี่ยมได้ยกระดับมาตรการความมั่นคงสูงขึ้น
แต่ช่องโหวคือไม่มีระบบการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองที่ดีพอ
ระหว่างหน่วยงานต่างของเบลเยี่ยม
ขณะที่การป้องกันเหตุก่อการร้ายในสหราชอาณาจักร
ส่วนหนึ่งประสบความสำเร็จจากคนในชุมชนมุสลิม
คอยรายงานตำรวจหากพบเห็นผู้ที่มีพฤติกรรมผิดปกติ
ซึ่งความเคลื่อนไหวลักษณะนี้ไม่เกิดขึ้นในเบลเยียม